แบบเอ๊ะมันแบบฟิตหรือเปล่าหรือ
ขัดกันกับเอ็มวีเขานะเอ็มวีเขาดูกลับมาคราวนี้ดูแบบว่าเป็นแบบเจ้าชู้เจ้าชู้

เขาบอกว่าพล็อตเริ่มมาจากชีวิตนางเองเลยอุ้ยมันจะอะไรขนาดนั้นนะคะ
เป็นว่าไปฟังพี่บี้สุกริตกันก่อนเช้าก่อนเช้าเธอทำอะไรอะลี่

ไปฟังพี่บี้ดีกว่าเมื่อก่อนเช้าทำอะไรจ๊ะ

ตอนที่เราคิดเพลงนี้เราเหมือนกับว่าอารมณ์นี้มันสนุกดี
เหมือนเวลาแบบเธอไปเที่ยวอะไรอย่างนี้
แล้วพอผับปิดแล้วเมื่อคืนมันเกิดอะไรไม่ขึ้นไม่รู้อะ
พอตอนเช้าเธอก็ไปหาเพื่อนเฮ้ย

ถ้าถามว่ามันเหงาหรือเปล่าคะเลยแบบถ่ายทอดออกมาแบบนี้

เพราะมันก็เรื่องราวเหล่านั้นก็มาจากผม
เหงาไหมคะ ไม่เหงาไม่เหงาโสดก็ไม่เหงา

นั่นไงเป็นไงล่ะไปถามเขา

เหงาค่ะเพราะว่าเราอยู่กับสตูดิโอใหม่
กับเพื่อนร่วมงานใหม่ ตื่นตาตื่นใจ เลิก